เมื่อวานเนี่ยกีฬาทางน้ำนะครับทั้งวินเซิร์ฟหรือว่าเรือแคนูเองเนี่ยเขามีการประกาศยกเลิกการแข่งขันเลื่อนไปก่อนนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าในช่วงหลังจากนี้เนี่ยนะครับในช่วงเที่ยงเนี่ยติดตามกันได้นะครับในช่วงข่าวกีฬาจะมีการเลื่อนกีฬาชนิดอื่นอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าที่เดินทางจากบ้านเราไปเนี่ยก็มีการเลื่อน

ได้มาจากชินวัฒน์เลอสันนะครับกับทางปริยานุษย์ปฐุมศรีวิโรธครับ
ในจังหวะพาโซโดเบิลนะครับ ไปดูเทนนิสกันบ้าง
คู่ผสมในรอบแปดคู่สุดท้ายแทมมารีธนสุการวัยสี่สิบสอง
จับคู่กับสัญชัยรัติวัฒน์พบกับทางฟรานซิสเคซี่
แล้วก็ทาง อิคูปาสคิมอาคันทาราจากฟิลิปปินส์เจ้าภาพ
ปรากฏว่าก็เป็นคู่ผสมของไทยที่ชนะไปได้สองเซตรวดนะครับ
หกสี่ และ เจ็ดห้า เข้ารอบไปเจอกับทางเบียทิสกูมูล่า
แล้วก็เดวิดอากุงคู่มือสี่จากอินโดนีเซีย
ทั้งคู่นะครับก็ยังได้มีการเตรียมการสำหรับพายุ
ไต้ฝุ่นนะครับที่ซอยที่กีฬาเทนนิสน่าจะได้ผลกระทบเหมือนกันนะครับ
บอกว่าก็ไม่กังวลนะครับเพราะว่าเชื่อว่าพายุเนี่ย
ไม่น่าจะเข้าหนักที่มะนิลาครับ ก็อาจจะ เอาเกมมาเล่นกันที่เพเราครับ
เพราะว่าถ้าฝนตกก็คงทำอะไรไม่ได้แต่ว่าเราก็คงต้อง
Standby รอที่นี่ ครับ พี่มีฮะ ค่ะ ก็
มันก็เหมือน ไปแข่งแมททั่วไปที่ฝนตกทุกวันอยู่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันคงไม่แรงขนาด
แบบไฟดับหรืออะไรอย่างนั้นนะเนอะก็ไม่ได้ขนาดนั้น
หวังว่ามันจะไม่ได้แบบ เขาเขาไม่ได้แบบ warning ขนาดนั้นนะ
เพราะว่ามันเคยแบบอย่างที่ที่ไปแข่งอเมริกามันมี warning ว่า
ระวังไฟดับให้เตรียมตุนอาหารตุนน้ำเอาไว้มันคงไม่ได้ขนาดนั้นนะคะใช่ ส่วนวอลเลย์บอลชายครับแข่งขันที่สนามฟิลสปอร์ตอารีนาทีมชาติไทยแชมป์เก่าสี่สมัยติดนะครับ
ประเดิมสนามในกลุ่ม A พบกับสิงคโปร์นะครับก็ออกตัวไม่ดีครับ แพ้ไปบุดบิดนะครับเซตแรกก่อนที่จะเร่งเครื่องครับอีกสามเซตที่เหลือชนะไป
สามต่อหนึ่งเซตนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า สิบสาม ยี่สิบห้า สิบหก ยี่สิบห้า สิบแปด นัดต่อไปก็เจอศึกหนักเจอกับเมียนมานะครับ
วันที่หกธันวาคมในเวลาเที่ยงครับ
ส่วนการแข่งขันลอนโบซีเกมที่เมืองคลากประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
ในรอบชิงชนะเลิศประเภทชายคู่
อุเทนอ้นทองแล้วก็วรเมฆสิงแก้วสองนักกีฬาลอนโบนะครับ
ก็เป็นความหวังเหรียญทองของไทยลงแข่งขันเจอกับเจ้าภาพฟิลิปปินส์
ในรอบแบ่งกลุ่มครับอุเทนแล้วก็วรเวทเก็บชนะทั้งสามนัดนะครับ
แต่ว่านัดนี้คู่ของฟิลิปปินส์เนี่ยมาดีเกินคาดนะครับ
ก็พลิกเอาชนะคู่ของไทยไปได้ สิบเก้าต่อสิบเอ็ด นะครับ
ในรอบหลังเนี่ยนะครับทำให้ฟิลิปปินส์คว้าเหรียญทองไปครองขณะ
อุเทนแล้วก็วรเมฆได้เพียงแค่เหรียญเงินครับ
สรุปเหรียญกันหน่อยครับอันดับหนึ่งฟิลิปปินส์สามสิบแปดทองนะครับ
ครั้งที่แล้วเนี่ยแข่งจบโทรเมนต์ได้ไป ยี่สิบสี่ ทอนเท่านั้น

น่าพลาดแล้วนะครับเป็นเจ้าเหรียญทองแน่นะครับมาแบบนี้

แล้วก็ที่ห้าไทยหกทองเท่าอินโด

หกเหรียญทองของไทยนะครับสรุปกันหน่อยครับมาจาก
โปโลน้ำนะครับหนึ่งเหรียญทองในประเภททีมหญิง
ฟอร์บอลหนึ่งเหรียญทองในประเภททีมชาย
คู่ราชสองเหรียญทองนะครับยิงปืนหนึ่งเหรียญทอง
ก็ได้มาเมื่อวานนี้นะครับจากนพิษต่อตั้งพาณิชย์
จากปืนยาวอัดลมสิบเมตรชายครับ